ไปกันที่ร้านขายของชำกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เวลาลูกค้ามาเนี่ยเราจะยินดีเวลค่า

แต่ลูกค้าเข้าร้านของชำนี้บอกเลยว่าแตกตื่นชุลมุน
แถมเจ้าของร้านนี่นะเอาไม้ไล่ตีลูกค้า

เชอรี่คะถ้าเชอรี่จะต้อนรับลูกค้าแล้วไม่วิ่งก็แล้วแต่ละกันนะคะ

ตัวเงินตัวทองตามที่เห็นออกมาอย่างไวอุ้ยแล้วก็เจ้าของร้านอยู่ไง
เอาไม้วิ่งไล่ก่อนดีกว่าอันตรายค่ะมันตัวใหญ่แบบเกือบสองเมตรอะคุณผู้ชมนี่นะ
แล้ววิ่งสำรวจโลกไปเลยทั่วร้านนะฮะเจ้าของร้านเนี่ยคุณพี่เสื้อสีน้ำเงินนะ
คว้าไม้ฉาบปูนคว้าอะไรได้คว้ามาก่อนค่ะ
เอาไปไล่ต้อนแต่มันก็ไวเหลือเกินเข้าซอกนั้นออกซอยนี้เหมือนมาบ่อยอะเออ
ลูกค้าที่มาซื้อของเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะ
ช่วยกันลุ้นอยู่ด้านนอกร้านนานกว่าสิบนาที
คุณผู้ชมสุดท้ายมันวิ่งออกทางเดิม
เข้าทางไหนก็ออกทางนั้นแล้วก็วิ่งเข้าป่าข้างร้านไปค่ะ
โล่งใจทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกค้าที่เป็นคนจริงนะ
เหตุเกิดที่ร้านนะฮะถูกดีไซน์ทองเลขที่ สามสิบเจ็ดทับ
มีตัวอะไรแบบนี้เข้าบ้านให้ดูเลขที่บ้านด้วย
อยู่ที่คลองอุดมชลจรนะคะอำเภอเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
นายสมชายเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่า
หลังจากที่ไอ้ตัวเงินตัวทองนี่นะเข้าไปในป่าแล้ว

แจ้งกู้ภัยมาช่วยกันตามหาอีกเพราะว่าอะไร
กลัวมันจะติดใจวิ่งกลับเข้ามาที่ร้านอีก
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปสำรวจในป่าย่ามันจะเหลือเหรอ
มันก็ไปแล้วสินะฮะเชื่อว่ามันจะมาให้โชค
เดี๋ยวนะคุณ ดูทรงแล้ว เดี๋ยวนะฟังดี
เชื่อว่ามันจะมาให้โชคแต่พอดูคลิปไล่กวดมันแทบตาย ค่ะ
ขอขอเลขที่ร้านอีกทีค่ะ สามสิบเจ็ดทับเจ็ด

จดกันไว้เอามีเจ็ดเก้าด้วยดิทับหรือหนึ่งคุณ

เลข เมื่อกี้มันเลขหนึ่งไม่ใช่เลขทับ หัวเลข เอาเหรอ
งั้นก็ต้องเป็นสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเออแล้วก็เจ็ดแปด